ไหมล่ะ

นี่ครับ

เอาเลยครับยาวเลย

ที่มูลนิธิพร้อมเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ จับตรงกลาง
อันหนึ่ง เออ ของเด็กชายก้า ได้นำมา มี
อะไร อันนี้ของมัน

ยกเอาไป

มาแล้ว เมื่อเวลานี้ ก็ตอนนี้ครับเวลาประมาณสิบสาม กินกิน สองกรัม นี่นะครับ

ยายของน้องที่ศพนะครับ ก็เอ่ออยากจะมาเปิด นะครับ เบ้าให้ตำรวจนะครับ เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เคยเปิดแล้วก็เห็นเลย
วันนี้ก็น่าที่จะเก็บได้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับวัตถุพยานต่างๆ
ซึ่งทาง ท่านผู้กำกับกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะกับทีมงานก็ได้มาเก็บด้วยตัวเอง
ก็คงคิดว่าผลการตรวจออกมานะครับ ก็คงจะสอดคล้องกับบุคคลที่ น่าสงสัย
ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าผลการตรวจออกมานะฮะเป็นในทางอื่น
ก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานวัตถุพยานอีกชิ้นหนึ่ง
อันนี้นะครับที่เจอเพิ่มเนี่ยนะครับก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มคนร้ายนะครับสันนิษฐานอย่างนั้นนะครับ
เพราะเป็นของที่อยู่ในเบ้าของของของศพน้อง
แล้วก็ณวันแรกที่เรามาตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังไม่พบ
เพิ่มเติมว่า มาเมื่อไหร่นะครับไอ้วัตถุพยานชิ้นนี้นะครับ
ซึ่งทางกองพิสูจน์หลักฐานก็ได้เก็บนะครับ ทางนิติวิทยาศาสตร์ไปแล้วส่วนหนึ่ง
การเจาะเป็นรูกลมนะครับรัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะประมาณหนึ่งนิ้ว
ซึ่งจะได้ประสานกับทางกองพิสูจน์หลักฐาน
คงจะนำไปสู่เรื่องอุปกรณ์ในการเจาะ
ตอนนี้นะครับก็เราก็ ขอความร่วมมือ

ก็ได้ให้ความร่วมมือเต็มที่นะ
ได้โทรไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คาดว่าผลน่าจะออกภายในเจ็ดวันหรือสิบวันนี้ครับ

ของใหม่เนี่ยคุยกับทางท่านผู้กำกับกองพิสูจน์หลักฐานนั่นนะ

กำลังเช็คกันอยู่นะครับทางด้านการสืบสวน
ว่ามีสำนักไหนบ้างนะฮะที่ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้
ก็ยังไม่ได้ตัดนะฮะในแต่ละสำนักเนี่ย
ยกเว้นสำนักที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ตัดออกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือสำนักอยู่ประมาณ เจ็ดแปด สำนักนะครับที่ที่เราเข้าไป
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ทางด้านปั้นเหน่ง
แล้วก็จะมีนอกจังหวัดก็มีอยู่สองสำนัก
ซึ่งซึ่งทางชุดสืบสวนของจังหวัดนะครับของโนน ห้วยหลวง
ก็ไปดำเนินการหาข่าวอยู่ครับ
แล้วอันอื่นหายไปไหมคะหลังจากที่เราตรวจดูศพแล้ว อ๋อ
ไม่มีนะครับก็ก็นะฮะทางกองพิสูจน์หลักฐานก็ได้เคลื่อนน้องเขาออกมาดูเนี่ย
ปรากฏว่าทุกอย่างครบหมดนะฮะยกเว้นยกเว้นตัวป้าเหน่ง
อันนี้ได้ประสานไปทางภาคสี่อยู่แล้วนะครับ
แล้วได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
สี่นะครับซึ่งทีมตำรวจภูธรภาคสี่นะฮะก็ได้ลงมาประสานงานกันอยู่
ก็คงคงรับทราบกันหมดแล้วนะครับแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าว
แล้วก็หาทางแนวทางการสืบสวนด้วย
จากทีมสืบสวนของภาคสี่ลงมานะฮะ
แล้วก็ประสานทางท่านผู้บังคับการนะฮะทั้ง สิบสอง จังหวัดนะครับ
ก็ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ